มีเรื่องที่เจอแล้วก็ตกใจเลยค่ะคุณนัทพงศ์ค่ะ
คืออาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งคือเขาไปซื้อต่อมา

แต่ปรากฏว่าไปเจอแท้งแท้งน้ำอยู่บนดาดฟ้า
แล้วในแท้งน้ำเนี่ยมันมีโครงกระดูกซึ่งเปื่อยยุ่ยอยู่อะค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็ต้องมาดูกันเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ นานแล้ว
เขาสันนิษฐานกันว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ สองสาม เดือน นะคะ
เนี่ยค่ะแท้งน้ำแท้งนี้อยู่บนชั้นดาดฟ้า
ตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นนะคะอยู่แถวรามคำแหง
ก็ต้องสั่งปิดล้อมให้เป็นที่ห่วงห้ามเลย
เพราะว่าคือสืบเนื่องมาจาก
มีกลิ่นเหม็นตลบอบอวนลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณนะคะ
แล้วเขาไปตรวจข้างในเนี่ยสิ่งที่เห็นข้างในคือศพค่ะ
ยังไม่รู้ว่าเพศไหนด้วยนะคะมีเสื้อมีกางเกงขายาวสีซีด
ผิวหนังชิ้นเนื้อเนี่ยเปื่อยยุ่ยจนเหลือเพียงโครงกระดูกเป็นซาก

แท้งใหญ่นะคะประมาณ สองพัน ลิตรก็อยู่ในสภาพดี

ศพเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม เดือน
คนที่พบศพเขาเล่าแบบนี้ค่ะเขาบอกว่า
ผู้รับเหมาจ้างให้มาปรับปรุงอาคารนี้
เขาก็เริ่มมาเตรียมงานตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด
วันแรกที่มาเนี่ย มันก็เหม็นมากเลยนะคุณนัทพงศ์เขาก็คือ
เขาก็คิดว่ามันมีหนูตายอยู่ตรงไหน
วันนี้ก็ยังได้กลิ่นเหมือนเดิมก็เลยตามหาต้นต่อของกลิ่น
ปรากฏว่ามาเจอแท้งน้ำว่ากลิ่นมันอยู่ในแท้งน้ำนี่แหละค่ะ
ก็เข้ามาก็พอดีกำลังจะกินข้าวกันแล้วได้กลิ่นครับ
ก็เลยสงสัยก็เลยปีนขึ้นไปดูในแท้ง
ตอนแรกก็มองไม่เห็นแล้วทีนี้มันมันเหม็นมากนะพี่
เหม็นมากก็เลยเอ่อต่อสปอร์ตไลท์มาดูก็ มันเป็นคนนะพี่

เจ้าของบ้านเขาทราบเรื่องไว้หรือยังไงฮะ
ไม่ทราบครับเพิ่งมารู้วันนี้ครับ
โอ้โหเจออย่างนี้ก็ตกใจเลยนะคะ
เนี่ยค่ะตรงนี้คือมันจะเป็นอาคารพาณิชย์
มีสี่คูหาติดกันแล้วตรงนี้เป็นหลังริม
ห้องริมสุดซึ่งยังไม่ได้ปรับปรุง
เจ้าของเขาซื้อมาจากเจ้าของเดิมเมื่อสามปีที่แล้ว
แล้วเจ็ดเดือนก่อนก็ติดต่อผู้รับเหมาให้หาช่างมารีโนเวทนะคะ
แต่ว่าช่างทำได้ไม่นานก็เทงานทิ้ง
ส่วนอาคารก็ปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแหละไม่ได้ปิดลงปิดล็อกอะไรนะคะ
จนสิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ผู้รับเหมาเดิมก็หาช่างชุดใหม่มาปรับปรุง
จนเป็นที่มาของการเจอศพในแท้งน้ำวันนี้ล่ะค่ะ

แท้งน้ำมีขนาดใหญ่แล้วสูงด้วย
เพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะเกิดจากการที่แบบ

มองว่าศพที่อยู่ข้างในเนี่ย
น่าจะมีคนเอาไปใส่หรือไม่นะคะ
ทีนี้เจอแล้วเอาออกเนี่ย

คือตรงข้างบนมันมันไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะคะ
เนี่ยค่ะ มีแค่
แท้งน้ำติดกับรั้วเหล็กขอบที่เขาทำเป็นเป็นเพลิงไว้ จากจากการดูพื้นที่แล้วสามารถปีนขึ้นไปได้ไหมครับ

ถ้าต้องปีนต้องปีนจากจากแท้งไอ้ตรงตรงที่เขาสร้างขึ้นมา

มันอยู่บนระดับหัวเราเรายืนระดับ กลางแทงน้ำเองครับมันนั่นมันห่ออยู่ในแทงน้ำพอดีเลยแทงน้ำใหญ่คือว่าหัวกับ ขาขาแต่ขามือขาจะพับอยู่ ครับผม เรื่องคดีตอนนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจสนหัวหมากเรียกสอบสวนผู้เกี่ยวข้องกับอาคารนี้ทั้งหมดค่ะ รวมถึงติดตามคนงานชุดเก่าที่เคยเข้าฮะ
มาทำอาคารอันนี้ก็ต้องสอบสวนด้วยนะคะแต่ยังไม่ตัดประเด็นคนในพื้นที่เพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยสามารถเข้าออกได้อาจจะมี
เข้ามาหรือเปล่าเพราะไม่ได้ปิดประตูไว้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเร่งสืบหาข้อมูลว่ามีการแจ้งหายใครหรือ

ก็ให้น้ำหนักกับเรื่องของการฆาตกรรมเป็นหลักค่ะ